วันนี้มันก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นนะครับ
ในสถานที่กักตัวผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้เราก็ยังใช้มาตรการนี้อยู่
คนที่มาจากต่างประเทศใช่ไหมหรือว่าข้ามเขตจังหวัดแล้ว

เจ้าหน้าที่ศูนย์กักตัวเทศบาลคลองขุดนะครับเขาไปตรวจสอบ
เจอขนมปังยัดไส้ยาบ้า เอามาเยี่ยมคนที่ถูก อ๋อดูสิ
กักตัว เออนี่ฮะเห็นขนมปังก้อนนี้เอ๊ะทำไมมัน ค่ะ
แปลกคุณเขียนมาสอน เจ้าที่เขาเลยเออลองลองแกะออกดูหน่อย
นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน
ตะบนคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะฮะ
แกะออกมาแล้วฮะที่เราวงแดงไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขนมปังมียาบ้าซุกซ่อนอยู่ข้างใน
เห็นไหมเรียบร้อยเลย
เมืองสตูนให้มาตรวจสอบนะครับ มีคนเอามาฝากให้กับผู้ที่กักตัวอยู่ในศูนย์ฮะ นี่โอ้โห เมื่อเย็นเมื่อวานเนี้ยเข้ามาฝากนะครับ ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็หิ้วข้าวของมาที่หน้าประตูศูนย์กักตัว
บอกว่าชื่อกัมพลแต่ไม่ยอมแจ้งนามสกุล
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บอกว่าจะขอส่งของให้
กับนายนรงชัยเหมทิพย์หน่อยเขาถูกกักตัวอยู่ในศูนย์
ใช่ไหมไหนมีอะไรบ้างมีหมักฝรั่งนะมีขนม
ปังอีกสองห่องั้นต้องขอดูหน่อยตามขั้นตอนนี่นะครับ
มีหมักฝรั่งด้วยหนึ่งห่อแล้วก็ขนมปังอีกสองห่อ
ขนมปังห่อนึงมันก็ปกติ แต่อีกห่อนึงเอ๊ะทำไมมันแปลก ค่ะ
มันดูมีรอยฉีกมันดูเหมือนกับมีรูรูอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เลยลองแกะออกดูนะฮะเพราะว่ามันถูกผ่าเป็นสี่ซีกด้วยนะครับ
อยู่ในซองถุงซิปขนาดเล็ก ก็สอดไส้ยัดไส้ขนมปังเอาไว้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะครับเขาก็รีบดูเลยฮะว่า
ผู้ชายที่ชื่อนายกัมพลที่เอามาฝากอยู่ไหน
อย่างนี้ก็ต้องดำเนินคดีแล้วต้องแจ้งตำรวจจับกลุ่มตัวแล้ว
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังแกะดูของที่เอามาฝาก
ผู้ที่ถูกกักตัวไว้ข้างในเนี่ยนะฮะสงสัยจะรู้ทัน
พรุ่งนี้นกรู้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ยังแกะดูดูอยู่
บอกผมขออนุญาตแป๊บนะครับผมปวดปัสสาวะ

บอกเดี๋ยวไปข้างรั้วเดี๋ยวผมเอาตรงข้างรั้วตรงนี้ครับ
หายไปแล้วฮะหายไปแล้ว
พอพบพอพบเจอก็ ญาติคนนั้นก็ได้เดินหนีเลี่ยงหนีหนีออกไปเลยนะครับ
แล้วก็ผมก็ถามว่าไปไหนบอกว่าไปเข้าไปปัสสาวะนะครับ
ไปปัสสาวะ แล้วก็หนีเข้าไปในป่ายางเลยนะครับ
แล้วก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้หนึ่งคันนะครับ
ผมก็โทรโทรศัพท์หา สถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลนะครับ

บอกว่าได้พบ ยาเสพติดที่ที่ญาตินำมาเยี่ยม
นี่ขนาดจักรยานยนต์ยังทิ้งเอาไว้ไปเลยนะครับ
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีบรอนนะครับถูกทิ้งเอาไว้คันหนึ่งนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงขอไข่ห้าหนึ่งเก้าจังหวัดสตูนนะ
ใครเป็นเจ้าของจักรยานยนต์คันนี้ถ้าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยก็รีบติดต่อตำรวจเลยนะฮะ
ตรวจสอบที่รถเนี่ยยังมีกระเป๋าลายพรางวางทิ้งไว้ที่ตะกร้าหน้ารถด้วยนะครับ
ในกระเป๋ามีเหล็กขูดชาร์ปมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีเงินอีกหนึ่งร้อยสี่บาทนะฮะ
ส่วนผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่เคยมาเยี่ยมใครที่ศูนย์กักตัวนะครับ
ที่ว่าชื่อว่านายกัมพลเนี่ยมาครั้งแรกก็คือเมื่อวานเนี่ยที่เอาของมาฝากเขาอะนะ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
ขณะที่นายนรงชัยเหมทิพย์นะครับที่เขาว่าเอาของมาฝากนายคนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์กักตัวมาสี่วัน
เหลืออีกสิบวัน เจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไร อีกสิบวันเดี๋ยวเจอกันแน่
ตำรวจบอกรออยู่ ตอนนี้ให้กักตัวไปก่อนเอาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบก่อน
จะได้ปลอดภัยจากโควิดสิบเก้า นี่ฮะ ค่ะเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาเก่งค่ะเขาสังเกตแวบเดียวเขาเห็นว่ามันแปลกๆอะ นะ ใช่ไหม